คราวนี้มาดูเรื่องราวที่พระต้องออกโรงเองครับ

ชาวบ้านร้องเรียนไปบอกว่าเอ๊ะทำไมมีพระบางรูปเนี่ยเขาไม่ยอมเดินบินทบาทนะ

เนี่ยรอรับบาทจากญาติโยมงาน
นี้หลวงพี่น้ำฝนต้องลุยไปตรวจสอบด้วยตัวเองครับ ตกลงว่านิมนต์มาแปดโมงสิบแปดโมงสิบห้าตกลงกี่โมงแน่ฮะ ไม่ใช่ ผมรอแปดแปดโมง เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่ามันน่าจะเกินเกินเวลาที่ท่านจะจะจะบิณฑบาต ตอนเช้า ก็เนี่ยผมจะกลับแล้วกลับแล้วทำอะไรอยู่นะครับ ครับครับก็นิมนต์กลับแล้วครับ แปดโมง แล้วไง อ้าวก็คุยกับคุณอยู่นี่ไง อ้าวกลับ
แล้วนี่นิมนต์กลับครับเจ้าหน้าที่บอกนะฮะ เดี๋ยวยังมีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะ
ที่มีการถกเถียงให้คุณผู้ชมรอดูนะครับ
เมื่อกี้นี้คือช่วงนาทีที่ทางด้านข
ในอำเภอเมืองนครปฐมลงพื้นที่ตลาดเช้าเทศบาลนคร

พร้อมกับพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์
หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมครับ
ซึ่งท่านเป็นประธานคณะพระวิญญาธิการ

ภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าตำรวจพระนั่นแหละ
ในฐานะประธานของคณะทำงานตำรวจพระ

บอกว่าช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหมพระคุณเจ้า
เหมือนจะมีพระบางรูปไม่เหมาะสมหรือเปล่า
มานั่งบ้างยืนบ้างปักหลักรับบินทบาทกันอยู่ตรงนี้
ไม่เดินรับบาทเหมือนกับพระทั่วไป

แล้วก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจ
ระหว่างพระกับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นหรือเปล่า
ที่เขามีการเวียงของใส่บาทนะฮะ
พอลงพื้นที่ไปเจอจังครับ
ในอำเภอเมืองนครปฐมก็เลยไปสอบถามพระ

บอกว่าไม่ได้ทำผิดวินัยสงฆ์นะ
รูปก็ขึ้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์

จริงก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยเหมาะสมแหละ
ก็เดี๋ยวจะแจ้งไปที่เจ้าอาวาสวัดต้นสังกัด

เพื่อจะได้ไม่ให้ชาวบ้านชาวโลกนั้นติเตียนครับ
เนี่ยฮะหนึ่งในข้อร้องเรียนคือการเวียนของใช่ไหมครับ

แต่ว่าพระสงฆ์บางรูปที่มาบินทบาทเนี่ย

สิ่งของที่ชาวบ้านเอามาใส่บาททำบุญเนี่ย
อาตมาเอากลับวัดนะไม่ได้เวียนของนะ

ก็อยู่กันอย่างยากลำบากครับ
นก็มีแต่ไม่เคยมีใครเข้าไปมอง มีแต่มาจับผิดมีแต่มีมีแต่มาวิจารณ์กันเวลาเขาส่งจดหมายไปร้องเรียนกันอย่างนู้นอย่างนี้
พระรูปนี้ก็บอกว่าอยากให้ไปดูความเป็นอยู่ที่วัดหน่อยนะ

ท่านเอ่ยชื่อเมื่อกี้นี้ก็วัดทุ่งน้อยที่ท่านบอกใช่ไหมครับ
นำทีมเจ้าหน้าที่ปกครองแล้วก็สำนักพุทธของนครปฐมเนี่ย

แล้วก็ใบสุทธิของพระสงฆ์ที่วัดทุ่งน้อยสามัคคี
ปรากฏว่าอย่างนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมฮะ
พระสงฆ์บางรูปไม่มีใบสุทธิ
ซึ่งเป็นใบรับรองยืนยันความเป็นพระนะฮะ
บางรูปใบสุทธิหมดอายุอีกต่างหาก
ก็เลยเป็นที่มาของเหตุการณ์นี้ครับ

พระโวยกันใหญ่ เลย ใช่ครับ
โอ้เจอแบบนี้แล้วก็ชาวบ้านก็โอ้ย

พระสงฆ์ที่เข้าข่ายความผิดด้านต่าง

ไม่มีใบสุทธิยืนยันความเป็นพระสงฆ์
หรือว่าใบสุทธิหมดอายุคือสิ้นสภาพแล้ว

และผลการตรวจปัสสาวะของพระในรูป
ทุกรูปที่วัดไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดนะฮะ
ถึงขั้นตรวจปัสสาวะพระทุกรูปในวัดเลยนะคะ ใช่ครับ